เพราะว่าชาวบ้านไปมุงดูที่บ้านหลังหนึ่งที่กำลังเกิดเพลิงไหม้

ไอ้ลูกผู้ชายของบ้านนี้มันฆ่าพ่อแล้ว
มันฆ่าพ่อตายแล้วแล้วมันก็เผาบ้าน
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
ซอยกันแน่มันสิฮอดบ้าน มาแล้วมาแล้ว เอารถออกเอารถออกเอารถออกฟังพูด รถเขาพี่รถเขาพี่ มันบ้ายา มันเบิดมันมีสติ มันเผา มันขาพอมันแล้วบัดนี้มันก็เผาบ้าน มันขาก่อน โว้ยระเบิด

ที่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านที่เพลิงกำลังลุกไหม้แห่งนี้นะฮะ
พยายามที่จะช่วยกันทั้งดับเพลิงด้วย
แล้วก็พยายามที่จะบอกต่อกัน
บอกว่าโอ้ไอ้ลูกชายบ้านนี้มันฆ่าพ่อแล้วนะฮะ

และทีนี้ก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

ก็เข้ามาระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
เป็นเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเล็กที่๑๙๐หมู่๒
บ้านหนองนกเป็ดตำบลสะนกแก้ว
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้

เพื่อนบ้านช่วยกันคนละไม้ละมือแล้วฮะ

ใช้น้ำจากสายยางฉีดเพื่อคุมเพลิง
แต่เอาไม่อยู่มันมีเสียงระเบิดดังขึ้นจากในบ้าน

ต่อมานะครับรถดับเพลิงของเทศบาล

จึงสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
แต่ว่าบ้านถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลัง
ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
ไม่ได้มาจากไฟฟ้ารัดวงจรแต่อย่างใดนะฮะ
แต่มาจากลูกชายเจ้าของบ้านที่เมายาบ้า
แล้วจุดไฟเผาบ้านของตัวเองนะครับ
คนจุดไฟเผาบ้านแล้วก็เมายาบ้าเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่แถวนั้นแหละครับ
ตำรวจแล้วก็ชาวบ้านต้องช่วยกันจับคุณ
ช่วยกันจับกว่าจะจับได้นะฮะ
เขาพยายามต่อสู้ขัดขืน
ผู้ชายคนนี้ก็แรงเยอะอยู่พอสมควร
ทั้งชาวบ้านทั้งญาติทั้งตำรวจเนี่ยต้องโอ้โหเนี่ย
จังหวะนี้เขาพยายามสะบัดตัวหนีนะฮะ
ตำรวจก็ต้องทุ่มลงพื้นเลยนะครับ
ตำรวจบางนายเอาไม้งามมาเลย
ดูสิคุณยื้อยุดกันอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเห็นคุณลุงคนหนึ่งนะมาช่วยนี่
เอาไม้งามมาค้ำไว้เลยนะครับ
ท้ายที่สุดสามารถจับกลุ่มได้นะฮะ
ก็คือนายวิทยาพลเยี่ยมอายุสามสิบสองปีนะครับ
ทีนี้เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
นายวิทยามีอาการคลุ้มคลั่งเมายาบ้า

คว่างปลาสิ่งของที่อยู่ในบ้านใส่พ่อครับ
จนพ่อหัวร้างข้างแตก
มีแผลฉีกขาดที่ศีรษะยาวประมาณสิบเซนติเมตร
ผู้เป็นพ่อก็เรียกให้เพื่อนบ้านมาช่วย
แล้วก็เพื่อนบ้านสามารถช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล

ส่วนที่พูดกันไปลือกันไปบอกว่าฆ่าพ่อแล้วฆ่าพ่อแล้ว
ยังไม่ได้ฆ่านะคุณแค่ทำร้าย
ผู้เป็นพ่อหัวร้างข้างแตก
แล้วก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ

ระหว่างนั้นเองนะครับนายวิทยาเดินเข้าไปในห้องห้านาที
มีกลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็มีควันไฟลอยออกจากบ้านนะครับ
ก่อนที่นายวิทยาจะวิ่งหนีออกมายืนดูไฟไหม้บ้านของตัวเอง
ต่อมาตำรวจก็ควบคุมตัวนายวิทยาไปสอบสวน
แล้วก็ต้องตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะแหละครับ
ล่าสุดวันนี้นะฮะเมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ผู้สิทธิ์ได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านจุดเกิดเหตุ
พบบ้านถูกเพลิงไหม้วอดเสียหายทั้งหลังแล้วครับ
แต่ว่าไม่พบนายสุวรรณพลเยี่ยมเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นพ่อของผู้ก่อเหตุนะครับ
ซึ่งผู้เป็นพ่อก่อนหน้านั้นชาวบ้านก็บอกแล้วว่า

ร้างข้างแตกถูกเย็บที่ศีรษะไปห้าเข็มนะครับ

เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
ผู้เป็นพ่อที่บาดเจ็บลูกสาวได้มารับไปอยู่ด้วยแล้ว
ผู้สื่อข่าวจึงตามไปที่บ้านของลูกสาวผู้บาดเจ็บ

ก็พบกับนายสุวรรณคุณ
คุณตาสุวรรณมีสภาพคือมีแผลฟกช้ำตามร่างกาย
มีแผลที่ศีรษะแหละหัวร้างข้างแตกนะครับ
จากการที่เราพูดคุยกับคุณตาสุวรรณ
คุณตาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ลูกชายเกิดอาการคลุ้มคลั่งจากการเสพยาบ้า

แล้วก็ลูกชายก็ขู่ว่าจะเผาบ้าน
หากไม่ได้เงินจากพ่อไปซื้อยาบ้า

ว่าลูกชายจะกล้าลงมือทำร้ายร่างกายเขา

ก่อนเกิดเหตุลูกชายทะเลาะกับญาติอีกคนหนึ่งที่ชื่อเก่ง
ที่ลูกชายจะโยนเก้าอี้ไม้ขนาดเล็กที่ใช้นั่งซักผ้า

ทีนี้ผู้เป็นพ่อวิ่งตามหลังออกมา
เพื่อที่จะห้ามปรามเหตุทะเลาะวิวาส
ก็เลยพลาดครับถูกเก้าอี้นั่งเข้าที่ศีรษะ

เพื่อนบ้านก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
หลังจากนั้นลูกชายก็ถือแกลลอนน้ำมันเข้าไปภายในห้องนอน
ก่อนจะเกิดเพลิงลุกไหม้บ้าน

ก็ต้องมาอาศัยกับลูกสาวเป็นการชั่วคราวอยู่
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับผู้ชายตัวดีนั้นดีนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจโทแสวงสวัสดิ์นาธี
สารวัตรสอบสวนสพโพนทองนะครับ
ได้แจ้งข้อกล่าวหาต่อนายวิทยาพลเยี่ยม

ข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการี
ก็ต้องคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนการบำบัดเนี่ยก็ต้องว่ากันต่อไปด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
เป็นธาตุยาบ้านะจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย
พ่อก็หัวแตกเอาบ้านก็ไฟไหม้อีกนะคะ